ต่อไปค่ะต่อกันที่นักแสดงกันบ้างคุณเกรทวรินทร
นี่ล่าสุดมีคนเมาส์มาเหมือนจะมีแฟนนะ

ว่าที่หวานใจดีกรีไม่ธรรมดานะคะ
เป็นคุณหมอใช่ไหมคะคุณค่ะ
พอถามถึงเรื่องนี้พระเอกเกรสนะก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทีเดียว
ถามว่าเปิดตัวไหมบอกพอก่อนครับยังครับยังไม่พร้อมเปิดตัวนะครับ
แล้วก็มีแฟนอย่างนี้แฟนคลับจะหึงหรือเปล่า
ว่าที่กำลังจะมีแฟนแบบนี้แฟนคลับหึงหรือเปล่านะคะ

เขารู้ตัวยังว่าพี่เกดคุยกับเขาคนเดียว เฮ้ยใจเย็นดิ

รู้รู้รู้รู้ครับ

ก็เล่าให้แม่ฟังบ้างนิดหน่อย
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าดีใจหรืออะไรขนาดนั้น

ใช่ ยังยัง คุณแม่อยากเจอหรือยังครับ

ก็เรียกว่ามันก็ต้องค่อยเรียนรู้กันไปครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนนอกวงการอะไรอย่างนี้
มันก็มีแบบเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันต่างกันอยู่บ้าง
เฮ้ยผมว่าแฟนคลับผมก็ต้องแยกออกนะ

เหมือนจะตอบเต็มปากเต็มคำมากที่สุดนะคะ

ให้เขาได้ปรับตัวก่อนให้เขาได้ชินก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวสื่อไปตามแล้วมันจะไม่เป็นส่วนตัว
แต่หนุ่มเกรทเองเขาก็บอกนะคะว่าขอให้เวลามันค่อยเป็น
ค่อยไปแฟนคลับเข้าใจอยู่แล้ว

หนึ่งในแฟนคลับก็คือดิฉันนี่แหละค่ะ